หยุด นี่คือการปล้นกลางเมืองลบบุรีครับ
เฮ้ย ไอ้ไอ้ลิง โอ้โห มึงดู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย

เป็นเหตุการณ์ปล้นกลางแดด
ปล้นกลางเมืองลบบุรีครับ
ตรงนี้คือตลาดเทศบาลเมืองลบบุรีครับ
รายหนึ่งเอามาโพสต์ไว้ระบุว่า
เกิดเหตุปล้นทรัพย์หน้าธนาคารออมสิน

พร้อมคำอธิบายเหมือนแบบถูกโจรปล้นจริง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงสายของเมื่อวานนี้ครับ

ทะเบียนบ่อใบไม้ต่อเต่าห้าเจ็ดศูนย์สี่นครสวรรค์

่งหน้าสารพระการผ่านหน้าธนาคารออมสิน

พอรถไฟมาก็ต้องจอดรอแบบนี้
ผู้ชายที่สวมเสื้อสีดำอยู่ท้ายกระบะฝั่งซ้าย
กับผู้หญิงที่สวมเสื้อสีเขียวนั่งฝั่งขวา

พี่ผู้หญิงก็พยายามจะไล่ลิงให้ลงจากรถ

ขนมเอยผลไม้เอ่ยมันเอาไปหมดครับ
คนขับรถเนี่ยหันมาเห็นก็พยายามจะเร่งเครื่องรถหนี
เหตุการณ์นี้มีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นจำนวนมากครับ

มีทั้งเตือนคน คนเตือนคน คนด่าลิง

บางรายมาถามถึงความรับผิดชอบด้วย

แล้วเชื่อว่าคนที่อยู่บนรถคันนี้ที่นั่งกระบะหลังเนี่ย

หน้าปรางสามยอดหน้าสารพระการเนี่ย
หนึ่งเขาไม่เอาของวางหลังรถ

สองจะไม่มานั่งหลังรถ

โจรปล้นครับกลางเมืองลบบุรีครับ